หลังจากที่เจ้าวอกสุนัขจรจัดที่ถูกตราหน้าว่าเป็นสุนัขปีศาจ
มีผู้รับเลี้ยงนะครับนำเข้าไปอยู่ในบ้านแห่งใหม่
เพื่อไม่ให้ออกไปกัดกินเป็ดไก่ของชาวบ้าน
ล่าสุดครับเจ้าวอกยังไม่ชินกับสถานที่นะครับ
แล้วก็ต้องใช้เวลาปรับตัวอีกสักระยะ
เราจะไปติดตามชีวิตของเจ้าวอกในบ้านใหม่กับคุณพยุงศักดิ์การสมเกตครับ
กรงเหล็กขนาด หนึ่งจุดห้า เมตร คูณ แปด เมตร
คือบ้านหลังใหม่ของเจ้าวอก สุนัขจรจัดเพศเมีย
หลังได้รับการดูแลจากผู้ใจบุญ
เพราะก่อนหน้านี้เจ้าวอกเคยถูกกล่าวหาเป็นสุนัขปีศาจ
กัดกินเป็ดไก่ของชาวบ้านในพื้นที่บ้านมะกอก
อำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมา
นางนิพาพรผู้ใจบุญที่รับมาเลี้ยงเปิดเผยว่า
เพราะเจ้าวอกเป็นสุนัขจรจัดที่น่าสงสาร
และอยากให้มาอยู่กับลูกที่ชื่อเจ้าโชค
เพราะเคยนำลูกมาเลี้ยงก่อนหน้านี้แล้ว
อีกทั้งกลัวจะไปสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้าน

รวมถึงไม่อยากให้เจ้าวอกไปอยู่ในสถานที่กักกันสัตว์

ใจใจเดิมจริงตั้งใจจะเอาเขามา
เอามาอยู่กับลูกเขาแต่ว่า เอามาไม่ได้
คือถามถามปศุสัตว์แล้วว่า
ถ้าถ้าเราไม่รับเลี้ยงท่านจะเอาไปไหน
มันก็เยอะ การกินกันอยู่มันจะก็ไม่ก็ไม่ ไม่สมบูรณ์อาจจะไม่ได้กินต้องแย่งกันกินอะไรอย่างเงี้ยมันก็คงไม่ดีเท่าอาจารย์ ขุนหรอก
ก็เลยรับ แล้วก็เวทนาเขาด้วย

ระแวงและไม่กล้าเข้าใกล้ผู้คน

ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมให้เหมือนสุนัขบ้านทั่วไปก่อน

และให้อาหารเพื่อสร้างความคุ้นเคยอย่างใกล้ชิด
แต่ก่อนนี้ตอนสร้างใหม่ๆตรงนี้เราเคยนอนเล่นได้
ก็กะว่าจะมาให้ความคุ้นเคยเขาจะมานอนข้างบนเนี่ย

แต่ว่าเขาจะจะใช้วิธีนี้แต่เขาจะไว้ใจเราหรือเปล่าไม่รู้
ก็ไม่มีอะไรที่ดีที่จะทำไปมาก

คือสัญชาติยานของเขามัน
เขาโดนทำร้ายมาเยอะแล้วเขากลัว กลัวกลัวคน
ทางประสุทธิ์จังหวัดนครราชศรีมากล่าวว่า

ทำให้ต้องใช้เวลาปรับตัวอีกสักพัก

และที่สำคัญต้องดูแลเป็นอย่างดี
เพราะไม่ฉะนั้นแล้วเจ้าวอก
กลับไปมีพฤติกรรมเหมือนเดิมได้อีกครั้ง

แม้ว่าจะเป็นลูกผสมพันธุ์ไทยก็ตาม

อาจจะประมาณ สามถึงสี่ อาทิตย์นะครับ

เพราะว่าจริงๆตอนนี้มันก็ยังระแวงคนอยู่นะครับ

ในการ ที่จะปรับเข้ากับ

เข้ากับ สุนัขเดิม

เลี้ยงไว้ประมาณ เจ็ดถึงแปด ตัวนะครับ

ของ คุณครูติ๋มด้วย

ซึ่งหลังจากนี้คงต้องใช้เวลา

และคงไม่มีชื่อเจ้าวอกสุนัขเร่ร่อน
ที่ออกอารวาสสร้างความเดือดร้อนอีกต่อไป

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน